ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
วัดในจังหวัดปฐุมธานีก็ต้องทำสะพานข้ามให้พระสงฆ์บินทบาท
ส่วนชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองก็ยังคงใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก

โดยชีวิตในยามค่ำคืนของชาวบ้าน
หลังจากที่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านจนเกือบมิดทั้งหลัง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก็ทำให้นายสังเวียนนาเมืองอายุ ห้าสิบเก้า ปี

ไปอาศัยเต็นต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางเสด็จ
นอนอยู่ริมถนนบางเสด็จป่าโมกนานกว่า สิบ วันแล้วนะครับ
ซึ่งการใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ส่วนที่จังหวัดชัยนาธนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตลุกอำเภอสัพพยา
ก็ได้ซ่อมแซมแนวป้องกันตลิ่งในพื้นที่หมู่
ห้า หลังจากที่ถูกกระแสน้ำกัดซ้อทำให้ผนังกั้นริมตลิ่ง
เพิ่งสร้างเสร็จได้เพียงสองเดือนสุด
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานกว่า หนึ่งร้อย คน
ทำบิ๊กแก๊กกั้นน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองบางสาม
เขตเทศบาลเมืองไม่ให้น้ำจากแม่น้ำท่าจีน
ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรกว่า แปดพัน ไร่
ชลประธานสุพรรณบุรีก็ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
จำนวน สิบสอง เครื่องช่วยระบายน้ำในคลองบางสาม
ส่วนที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับแนวดินกั้นน้ำในพื้นที่หมู่
ตำบลท่างามอำเภออินบุรี
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามทำเอาไว้
เพื่อกันน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วม
ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มซึมเข้ามาในพื้นที่
ต้องเฝ้าระวังน้ำทะลักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และที่จังหวัดปฐุมธานีน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ทะลักท่วมวัดโพเลื่อน
ตำบลบ้านกระแชงอำเภอเมือง
ระดับน้ำสูง ห้าสิบ เซนติเมตร
เบื้องต้นทางอำเภอพร้อมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกระแชง
ร่วมกับพระสงฆ์และสามเณรก็ต้องช่วยกันสร้างสะพานไม้

ขณะที่นายสุรชัยขันอาสา
ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงาน
เฝ้าระวังน้ำท่วมพร้อมเตรียมการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยครับ